คุณผู้ชมค่ะแฟนเพลงเพื่อชีวิตขยับมาทางนี้ได้เลยนะคะ
ล่าสุดนางหงาเขากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง
แล้วก็โชว์สดด้วยในงานแถลงข่าวนะฮะ

งเนี้ยบ่อยๆเลยนางหงาโชว์ร้องสดกลางงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตเลยนะคะเมื่อวานนี้นางหงาพูดถึงกับพี่ๆสื่อมวลชนแบบสบายๆเป็นกัน
เลยนะแล้วก็บอกด้วยว่าคอนเสิร์ตที่จะถึงนี่นะจากบทกวีสู่บทเพลงเจ็ดสิบห้าปีหงาคารวานค่ะ
เป็นความพิเศษมีมาฝากเพียบเลย
เพราะว่าเลื่อนการแสดงมาสามปีแล้วคุณ
เพราะว่าเจ็ดพฤษภาคมนี้

แฟนใครเลยทุกรุ่นที่ชื่นชอบแฟนเพลงเพื่อชีวิตนี่นะ

ไปให้กำลังใจนางหงากันเยอะนะคะ ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณพี่ดุดดิวบันเทิงไทยรัฐของเรา
มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษถึงเรื่องการเตรียมความพร้อมของคอนเสิร์ต
นางหงาก็บอกว่าพร้อมเต็มที่เลยแล้วก็ถามไปถึงทริปบุญต่างด้วยนะ
ที่นางหงาเนี่ยเดินทางไปมูมาทั่วประเทศเลย
ทำไปเพื่อความสบายใจเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
วัตถุมงคลแหมรุ่นนี้เขาต้องพกเหมือนกัน
ที่คุณผู้ชมเห็นนะนางหงาเขาบอกว่าเขามีนี่ขุนแผนวัดระคัง
หนาบอกเลยว่ามีน้อยมากในประเทศไทยนะ
สมัยนั้นนะนี่นางหงาเล่าสมเด็จวัดระคังหรือว่าหลวงปู่โตเนี่ย

หนึ่งในนั้นนี่ภาคภูมิใจยืดอกเลยอยู่บนคอหน้าหงาเนี่ย
กว่าจะได้มาอุ้ยยากเย็นขนาดไหนที่มาที่ไปนะ
บางทีเขาบอกว่าแต่ละอย่างนะไปทำงานมา
แล้วก็ของดีที่ได้มาแบบนี้คุ้มกว่าค่าจ้างไปร้องเพลงอีกก็มี
เอออะเดี๋ยวไปฟังนางหงาเล่าหน่อยค่ะ
แทบทุกงานเลยองค์เล็กองค์น้อยมา
บางทีถอดสร้อยให้ก็มี
ผมจะได้พระผมก็เลยต้องต้องดูแลพระ
เราก็ต้องน้อมรับทุกทุกทุกวัตถุที่เป็นมงคล
เอาไว้บางทีเต็มเต็มบ้านพูดตรงเลย
ก็ต้องจัดสรรหาที่ให้พระอยู่พระ
พระจะมาอยู่แบบเรี่ยราดไม่ได้
มีของดีติดตัวไว้อุ่นใจนะคะ